ต้นด้วยการไปติดตามความคืบหน้า
อาการล้มป่วยหนักของอดีตพระเอกหนุ่มนะฮะ
ดาราชื่อดังโอวรุธวรธรรมนะครับ
เมื่อคืนนี้ตอนค่ำเนี่ยมีข่าวว่าวูบหมดสติ

แล้วก็หยุดหายใจไปด้วย

ตอนนี้อาการยังโคม่าอยู่ที่โรงพยาบาลนครพิงจังหวัดเชียงใหม่

บางข่าวบางเพจก็ไปแชร์ว่า
คุณโอวรุษเนี่ยเสียชีวิตแล้วทั้งคุณพ่อนะทั้งญาติพี่น้อง
ดาราที่ไปเยี่ยมโดยเฉพาะเพื่อนรุ่นพี่ที่สนิทกันมาก
อย่างคุณนีโน่เนี่ยยืนยันเลยว่ายังไม่จริง
ใช่ค่ะมีการขึ้นในโซเชียลนะคะโอโน่ฟอเรเวอร์
คุณนีโน่ก็ชี้แจงว่าคุณโอวรุษยังไม่เสียชีวิตนะคะ
ขณะนี้ยังมีชีวิตอยู่นะครับวันนี้ยังไม่ได้มีการแถลงอะไรทั้งสิ้น
ล่าสุดที่โรงพยาบาลนครพิงจังหวัดเชียงใหม่นะครับ
ความคืบหน้าอาการของโอวรุษจะเป็นอย่างไรนะครับ
ติดตามจากรายงานสดของผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
คุณรัชนีคำนึงควรนะครับ

ความคืบหน้าอาการป่วยล่าสุดของคุณโอวรุธในวันนี้
หลังจากที่คุณนิโน่เดินทางมาถึงที่โรงพยาบาลนครพิงในช่วงบ่ายวันนี้
ใช้เวลาอยู่ในห้องไอซียูประมาณสองชั่วโมง
ก่อนที่จะเดินทางกลับออกไปทางหลังโรงพยาบาล
โดยไม่มีการให้สัมภาษณ์ใดกับสื่อมวลชน
ว่าหลังจากที่พูดคุยกับคุณหมออาการของคุณโอวันนี้ยังทรงตัวนะคะ
แต่ครอบครัวนั้นจะหาทางรักษาหายาที่ดีที่สุด
เพื่อหวังให้อาการของคุณโอนั้นดีขึ้น
แล้วก็ขอให้แฟนคนไทยนะคะส่งกำลังใจให้กับคุณโอแล้วก็ครอบครัวด้วย
และสำหรับบรรยากาศล่าสุดขณะนี้นะคะที่โรงพยาบาลนครพิงค์จังหวัดเชียงใหม่
ก็ค่อนข้างที่จะเงียบเหงาลงไป
หลังจากที่สื่อมวลชนได้ทราบว่ามีการยกเลิกการแถลงข่าว
รวมถึงญาติของคุณโอนั้นได้เดินทางกลับออกจากโรงพยาบาลตั้งแต่ช่วงเย็น
บรรยากาศก็จะเบาบางลงไปอย่างเห็นได้ชัดค่ะ

หลังจากที่ญาติของคุณโอวรุธเดินทางกลับ
ก็ค่อนข้างที่จะบางตาลงไป
มีเพียงสื่อมวลชนบางสำนักปักหลัก
รายงานความคืบหน้าเพียงเล็กน้อยเท่านั้น

ทีมข่าวไทยรัฐทีวีได้มีโอกาสพบกับ
แฟนคลับชาวเชียงใหม่วัยหกสิบแปดปี

บอกว่าพอทราบข่าวตั้งแต่เมื่อคืนนี้ก็ตกใจ

รีบเดินทางมาที่โรงพยาบาลทันที
แต่พอทราบว่าห้ามเยี่ยมก็เดินทางกลับ
และวันนี้นะคะตั้งใจมาอีกครั้ง
แม้จะยังไม่ได้เข้าเยี่ยมแต่ขอมาส่งกำลังใจก็ยังดีค่ะ
และบอกว่าปฏิหารนั้นต้องมีจริง
เขาไม่ให้เยี่ยมก็คิดว่าจะมาเจอพักพวกที่มาเยี่ยมบ้าง
ก็มีเพื่อนเป็นนักข่าวนักประชาสัมพันธ์ที่เชียงใหม่
ได้ติดตามข่าวโทรถามรู้สึกเป็นห่วง
โดยโดยเฉพาะวรุษนี่ผมติดตามข่าวตั้งแต่สมัย
ก็เป็นพิธีกรคู่กับ นีโน่

คนเราทำบุญมาดีอาจจะช่วยได้
ผมคิดว่าเพื่อนผมก็เป็นโรคไตวายเฉียบพันธุ์แบบนี้
แต่เขาหายนะฮะสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงครับ
ช่วยให้คุณโอวรุษ หายจากการเจ็บป่วยครั้งนี้อีกครั้งหนึ่ง
เช่นเดียวกับสิบเอกไพรินกาวายผู้ใหญ่บ้านหมู่สามตำบลน้ำแพร่อำเภอหางดง
ซึ่งเป็นหมู่บ้านที่คุณโอและครอบครัวอาศัยอยู่นะคะ
ก็เป็นตัวแทนพี่น้องในหมู่บ้านค่ะ
เดินทางมาเยี่ยมอาการของคุณโอเมื่อเย็นที่ผ่านมา
ก็ให้ข้อมูลกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีว่า
หลังจากเข้าเยี่ยมนะคะก็พบว่าวันนี้อาการของคุณโอนั้นยังคงทรงตัว
ส่วนตัวนะคะหวังว่าจะมีปฏิหารค่ะ
อยากให้อาการของคุณโอนั้นดีวันดีคืน
ส่วนตัวสนิทสนมกับคุณโอมากเพราะว่าเป็นลูกบ้านที่น่ารัก
คอยช่วยเหลืองานชุมชนมาโดยตลอด
แล้วก็เป็นคนไม่ถือเนื้อถือตัวว่าตนเองนั้นเป็นดาราดัง

และวันนี้ก็ตั้งใจนำกำลังใจจากเพื่อนบ้าน
มามอบให้กับคุณโอและครอบครัวค่ะ
ครอบครัวนี้เขาจะช่วยทำบุญหมู่บ้านตลอด
เขาก็ช่วยบริจาคให้กับหมู่บ้าน

ไม่ได้มีความเป็นดาราหรืออะไร
มาอยู่ในหมู่บ้านก็คือใช้ชีวิตปกติครับ

แต่ว่าผมดูแล้วก็อาการทรงตัว

ลูกบ้านคนในหมู่บ้านก็สอบถามเป็นประจำ

แต่ว่าการเดินทางมันไกลเนอะ

ที่ผ่านมาถึงอาการโดยรวมวันนี้ด้วยนะคะ

และคุณโอยังคงต้องใช้เครื่องช่วยหายใจ

อยากทำการรักษาให้ดีที่สุดค่ะ สมองนี่ไม่รับรู้อยู่แล้วนะครับแล้วก็ โอก็ยังหลับอยู่ไม่รู้สึกตัวไตวายก็ใช้เครื่องช่วยอยู่ ตอนนี้ผมก็ พูดได้แค่ว่าแบบ ภาวนาครับให้มีปาฏิหาริย์ขอ สวดมนต์เยอะๆแล้วก็ขอให้โอปลอด

แพทย์ยังคงต้องรอดูสภาพร่างกาย
ความพร้อมของคุณโอวรุธมากกว่านี้
ก่อนที่จะทำการฟอกไตในคืนนี้
และทั้งหมดนี้คือความคืบหน้าล่าสุด
อาการป่วยของคุณโอวรุธวรธรรม

รายงานสดจากโรงพยาบาลนครพิง

วันนี้ทางญาติแล้วก็ครอบครัวของโอวรุษยังไม่มีการแถลงข่าวอะไรทั้งสิ้น

ยังยืนยันว่ายังมีชีวิตอยู่ท่านติดตามข่าวสารที่ถูกต้อง
ทางโรงพยาบาลเองก็ไม่สามารถแถลงข่าวได้นะคะ
คุณหมอบอกว่าการแถลงข่าวนั้นต้องได้รับความยินยอมจากญาติของผู้ป่วยซะก่อน
ดังนั้นก็เลยยกเลิกการแถลงข่าวไป
แล้วก็อย่าไปแชร์ข่าวมั่วด้วยนะครับ
อย่างคุณนีโน่เมธานีบุรณสิริที่เป็นรุ่นพี่คนสนิทเลย

วันนี้ที่เดินทางไปเยี่ยมที่โรงพยาบาลนครพิงที่จังหวัดเชียงใหม่เนี่ย
คือคุณนีโน่ก็ไม่ได้ให้สัมภาษณ์อะไรกับนักข่าว
ค่ะผู้สื่อข่าวรายงานว่าคุณนีโน่ร้องไห้หนักมาก
ใช่คือก็คงเป็นห่วงนะเพราะว่าเขาสนิทกันมาก
แต่ว่าได้โพสต์ในไอจีนะครับหลังจากที่ไปเยี่ยมอาการของโอวรุษนะครับ
หลังจากได้พูดคุยกับคุณหมอแล้วตอนนี้โออาการทรงนะครับ
ทุกฝ่ายกำลังช่วยกันอยู่และจะรักษาโอให้ดีที่สุด
ยืนยันว่าถึงตอนนี้โอยังมีชีวิตอยู่นะครับ
และจะไม่มีการแถลงข่าวขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งมาให้โอและครอบครัว
ขอบคุณสื่อทุกสื่อที่ส่งกำลังใจมาให้โอครับ
แล้วก็มีแฮชแท็กโอโน่ฟอร์เอเวอร์นะฮะ
แล้วก็คุณตั้มสมประสงค์นะฮะนี่ก็เป็นอดีตนักร้องดัง
ก็เป็นเพื่อนสนิทอีกคนหนึ่งของโอวรุษนะครับ
เมื่อสักครู่ก็ให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวของเรานะฮะ
ก็ได้โพสต์ผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัวเพิ่มเติมนะครับ
ยืนยันว่าโอวรุษยังอยู่นะครับ
ฟังข่าวจากพวกเราเท่านั้นโปรดอย่าเชื่อข่าวมั่ว

ใช่ค่ะเนี่ยค่ะคุณผู้ชมก็ส่งกำลังใจมาหน้าจอไทยรัฐทีวีเยอะมากนะคะ

คือถ้าไปดูในไทยรัฐออนไลน์นะคะ
ได้ลงลำดับเหตุการณ์อาการป่วยครั้งล่าสุดครั้งนี้

คือเริ่มต้นก็คือสามทุ่มเมื่อคืนที่ผ่านมานะคะ
คือคุณโอเนี่ยช็อกแล้วก็หมดสติไป

แล้วก็ตอนแรกส่งโรงพยาบาลหางดงก่อน

ก็ส่งต่อไปที่โรงพยาบาลนครพิง

คือมีข้อมูลเริ่มต้นเนี่ย
เป็นข้อมูลจากคุณพ่อของคุณโอวรุธให้ข้อมูลมา
คุณแรมวรธรรมคุณพ่อบอกว่าอาการของคุณโอเนี่ยห้าสิบห้าสิบทรงตัว
แต่ถ้าฟื้นขึ้นมาอาจจะไม่เหมือนเดิมอันนี้คุณพ่อบอกนะคะ
แล้วก็อยู่ในระดับสามคือระดับต่ำสุดที่คุณหมอบอก

แล้วก็จริงแล้ววันนี้คุณโอวรุษต้องไปถ่ายรายการ

ซึ่งก็ไม่ได้ไปถ่ายทางทีมงานเขาก็เลยยกทีมไปเลย
เยี่ยมคุณโอหนึ่งในนั้นก็คือคุณปิงปองสแก่วันยงใจยุทธ์
ค่ะดารานะคะก็ร่วมงานด้วยกันเขาก็เลยไปเยี่ยม

จะไปให้กำลังใจคุณโออย่างต่อเนื่อง

คุณโอก็ป่วยหนักอยู่หลายครั้งเหมือนกันนะคะ
เราจะย้อนกลับไปดูหน่อยว่าคุณโอเคยป่วยยังไงบ้างนะคะ
ช่วงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ค่ะ เดือนสิงหาคม
คุณโอวรุธเนี่ยประสบอุบัติเหตุ
ครั้งนั้นเป็นเหตุการณ์รถชนนะคะที่จังหวัดเชียงใหม่
กระดูกซี่โครงหักสี่ซี่กระดูกไปทิ่มปอดทะลุ
ต้องใช้เวลารักษาเป็นเดือนนะคะเพื่อให้กระดูกเชื่อมต่อกัน
ตอนนั้นก็งดรับงานแสดงทั้งหมดนะคะ
เดือนกันยายนปีสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดค่ะ
คุณโอวรุธมาร่วมเป็นแขกรับเชิญ
ในรายการทอล์กทะลุดาวของช่องเรานี่แหละค่ะไทยรัฐทีวีนะคะ
แล้วก็ให้ข้อมูลว่าตอนนี้ตั้งใจจะลดอบายมุกทุกอย่าง
เพื่อเตรียมตัวกลับมาทำงานในวงการบันเทิงอีกครั้ง
ก่อนหน้านี้ยอมรับว่าใช้ชีวิตแบบโลดผล
โดยเฉพาะการติดเหล้ารวมกับโรคส่วนตัวด้วย
ก็คือมีโรคเบาหวานแล้วก็มีความดันด้วยนะคะ
ก็คือกลางดึกเมื่อคืนนี้นะคะเก้ากันยายน
คุณหมอบอกว่าอาการทรงตัวระดับสามระดับสามถือว่าเป็นระดับต่ำสุดนะคะ
คุณหมอต้องดูแลอย่างใกล้ชิดใช้เครื่องช่วยหายใจ
รวมถึงต้องใช้เครื่องมือทางการแพทย์ในการประคองชีวิตนะคะ
มีอาการไตวายด้วยไม่สามารถใช้เครื่องฟอกไตได้
เพราะว่าชีพจรกับความดันไม่คงที่
ส่วนหนึ่งมาจากการที่คุณโอวรุษติดเหล้ามานานกว่า สามสิบ ปีนะคะ
แต่อย่างที่นักข่าวของเราอยู่ในพื้นที่อยู่ที่โรงพยาบาลนครพิง
บอกว่าคุณหมอกำลังพิจารณาอยู่ว่าอาจจะมีการฟอกไต

แล้วก็เมื่อสักครู่นี้คุณหนุ่มกัญชัยเล่าให้ฟัง
ในรายการข่าวใส่ไข่บอกว่าปั๊มหัวใจคุณโอวรุธเนี่ยสามครั้ง
แล้วก็แต่ละครั้งใช้เวลานานถึงครั้งละสามสิบนาทีนะคะ
ก็ปัจจุบันอายุ สี่สิบเก้า ปีนะฮะ คืออาแรมเนี่ย
คุณพ่อของคุณโอวรุษนะฮะอาแรมวรธรรม
ก็ฝากบอกทุกคนทุกท่านเลยนะฮะ
โดยเฉพาะเพื่อนพี่น้องในวงการบันเทิงว่า
เป็นห่วงแต่ว่าไม่ต้องขึ้นมาที่โรงพยาบาลนครพิงที่จังหวัดเชียงใหม่ก็ได้
เนื่องจากแพทย์ยังงดการให้เขาเยี่ยมอยู่
ก็ทำให้เหล่าดาราบุคคลในแวดวงบันเทิงนะครับ
ก็ใช้วิธีการส่งกำลังใจไปให้ผ่านทางสังคมออนไลน์นะครับ
อย่างเช่นพระเอกนักร้องลิเกชื่อดังอย่างเอชายามิดชัยนะครับ
ก็เคยทำงานร่วมกับโอวรุษนะครับ
ก็เป็นอีกหนึ่งกำลังใจเป็นอีกหนึ่งแรงใจ
ที่ส่งไปให้กับโอวรุธวรธรรมนะครับ

โดยบอกว่าขอให้กลับมาหายดีในเร็ววันนะครับ

อันนี้ตอนหลังเลิกแล้วเลิกแล้ว
เลิกแล้วแล้วก็ไม่ไปยุ่งเลยเพราะว่าร่างกายไม่ไหวแล้ว

พี่โอยังไงก็แล้วแต่นะ
ผมรักพี่โอแล้วรวมทั้งเชื่อเถอะเพื่อนพ้องน้องพี่
ในวงการที่เคยทำงานกันมาใจแป้วหมด
ผมส่งใจไปผมขอให้พี่โอเนี่ยมีสุขภาพที่แข็งแรงนะ
แล้วขอเป็นตัวแทนของศิลปินดาราเลย
เมื่อวานก็ไลน์หากันแล้วก็คุยกัน

นอกจากนี้นะคะคุณตายสายทานนิยมการค่ะ
อดีตนักแสดงสาวคนสนิทนะคะ
ก็เปิดใจให้สัมภาษณ์ทางโทรศัพท์
กับคุณแจ๊กกะรีนนักข่าวบันเทิงของเรา
ก็บอกว่าพอรู้ข่าวพี่โอก็ตกใจนะคะ
ตอนนี้ก็อยากให้ทุกคนส่งกำลังใจไปถึงพี่โอ
ภาวนาให้มีปฏิหารเกิดขึ้น
แล้วก็วอนหลายคนใช้วิจารณญาณในการเสพข่าวด้วยนะคะ
พี่ยังไม่รู้เลยว่าบทสรุปนะตอนนี้คือคืออะไร แต่ว่าประเด็นสำคัญน่ะคือมันก็ควรที่จะคิดอะไรไปในทางที่ดีมากกว่า มีมีความหวังอะค่ะ คือคนเราเนี่ยไม่ว่าความหวังมันจะเป็น ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง มันก็คือความหวังที่ก็อยากส่งกำลังใจให้ครอบครัวนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่ซึ่งท่านก็แก่มากแล้ว
พูดถึงโอวรุธวรธรรมเนี่ยต้องคิดถึงนางเอกคู่ขวัญคนนี้ครับ

มจินตราสุขภัทรภาพยนตร์เรื่องแรกเลยฮะเรื่องนี้ที่พี่โอวรุธเล่นนะนะ

คู่กรรมเนี่ย นี่นะฮะ เป็นโกโบริ คุณจินตราก็เป็นอังสุมาลินนะครับ ทั้งคุณและผม ไม่มีทางเลือก ใช่ ผมไม่ต้องการรับรู้เรื่องสำคัญทำไม
ก็พอทราบข่าวว่าคุณโอวรุษล้มป่วยหนักนะครับ
คุณแหม่มจินตราก็ได้พูดถึงความประทับใจในการร่วมงานกับโอวรุษ
แล้วก็เผยถึงความรู้สึกนะฮะที่พระเอกคู่ขวัญต้องมาล้มป่วยแบบนี้
ก็เป็นก็เป็นพระเอกใหม่นะคะเข้ามาเล่นก็เขาก็น่ารักเขาก็ยังตอนนั้นเขายังวัยรุ่นอยู่เลยเขายังเด็กๆอยู่เลยค่ะ
แล้ว ก็มาเล่นคือเขาคือโอเคเขาตั้งใจนะคะเพราะว่าในบทเนี่ยเขาก็จะต้องไปเล่นเป็นตัวตัวเป็นคนญี่ปุ่นใช่ไหมคะ ค่ะ
แล้วเขาก็พยายามที่จะพูด แต่พอออกมาในในในภาพยนตร์แล้วเขาออกมาแล้วเขาดูดีดูน่าสงสาร
พูดถึงแล้วก็เป็นคนที่มีสัมมาคารวะนะคะจริงๆแล้วตอน
คุณพ่อคุณแม่เขาก็อายุเยอะแล้วทุกคนก็ส่งกำลังใจไปทุกคนก็พูดว่าอยากให้มีสติฮาติ
เขาก็อายุเยอะแล้ว ทุกคนก็ส่งกำลังใจไปแล้วทุกคนก็ก็
ก็เป็นพระเอกรุ่นน้อง ใช่ค่ะ ส่วนนี้ค่ะคุณเก๋พิชภานะคะ อดีตภรรยาของคุณโอวรุฒนะคะ
เป็นคุณแม่ของน้องแอร์บัสอายุเก้าขวบค่ะนี่ อันนี้เป็นภาพตอนเด็กนะ
หล่อมากตอนนี้เก้าขวบแล้วนะคะ ตอนนี้อยู่ที่ชลบุรีนะคะ ก็ให้สัมภาษณ์บอกว่าครับ
ได้รู้ข่าวก็ตกใจมากนะคะไม่คิดว่าพี่โอจะเป็นหนักขนาดนี้ค่ะ
ติดต่อกันครั้งล่าสุดเมื่อปีที่แล้วหลังจากนั้นไม่ได้คุยกันอีกเลย
จนเป็นข่าวก็โทรถามอาการจากเพื่อนของคุณโอนะคะก็ใจจริงอยากจะพาน้องแอร์บัสไปเยี่ยม
เพราะน้องแอร์บัสก็รู้ว่าพ่อไม่สบายแต่ก็ไม่รู้จะยังไงเดินทางไกลนะคะ
แล้วก็มีลูกเล็กอีกคนนึงที่ต้องดูแลนะคะก็เลยยังไม่สะดวก
ถ้าหากมีโอกาสก็จะพาลูกไปแน่นอนและคุณเก๋ก็บอกว่าอยากจะให้มีปฏิหารนะคะ
ให้อดีตสามีหายไวนะคะ
คือลูกเล็กของคุณเก๋เนี่ยคือคุณเก๋ไปมีครอบครัวใหม่

หลังจากที่ได้แยกทางกับคุณโอวรุษนะฮะน้องแอร์บัสลูกชายตอนนี้ก็อายุเก้าขวบแล้ว ใช่ค่ะ
ก็ให้สัมภาษณ์เปิดใจกับคุณจักรีนทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราที่เดียวเลย
เกี่ยวกับความเป็นห่วงที่มีต่อคุณโอวรุษนะฮะ
ก็ส่งกำลังใจไปให้คุณโอวรุธได้อย่างต่อเนื่องนะคะ
ส่งข้อความมาได้คุณผู้ชมก็ส่งข้อความมาเยอะมากหน้าจอ